มีคนไปถามเพื่อนของน้องที่โรงเรียนนะ

เพื่อนเขาก็ฝากบอก บอกรีบออกมานะการบ้านเยอะเลย

ทุกผู้ชมครับถ้าน้องแข็งแรงพอแล้วก็
ลุยฝ่าน้ำออกมาจากถ้ำได้นะครับ
โรงพยาบาลที่จะพาไปรักษาพยาบาลให้อาการแข็งแรงขึ้น
ก็คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานะครับว่า
เตรียมความพร้อมอย่างไรกันบ้างนะครับ
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณพลอยสจิฤทธิสินนะครับ
ไปสอบถามการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
นายแพทย์ทงชัยเลิศวิลัยรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่ง
และนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
บอกถึงความพร้อมในการดูแลรักษาทั้งสิบสามคนว่า
เตรียมความพร้อมทุกด้านคณะแพทย์พยาบาลพื้นที่รักษาตึกอุบัติเหตุชั้นแปดทั้งชั้น
โดยทันทีที่ทั้งสิบสามคนเดินทางมาถึง
จะถูกส่งตัวเข้าหอเตรียมผู้ป่วยซักประวัติตรวจร่างกายอาการเบื้องต้น
คัดเข้าห้องแยกโรคเจาะเลือดตรวจ
เพราะว่าในถ้ำเนี่ยมีสัตว์กับแมลงต่าง
มีโอกาสติดเชื้อไวรัสไข้รากศาสตร์โรคฉี่หนูนะฮะ
ซึ่งการตรวจพวกนี้เนี่ยรู้ผลได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็จะตรวจร่างกายอย่างละเอียดดูแลการติดเชื้อ
ดูเรื่องการโภชนาการสภาพร่างกายทั่วไปด้วย
จะให้พยาบาลดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ
แล้วก็ยังเตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกกว่าสิบคน
ทั้งด้านอายุรกรรมศัลยกรรมวิสัญญีแพทย์กุมารแพทย์
ทางเดินหายใจโรคติดเชื้อมาร่วมรักษาเต็มรูปแบบ
รวมทั้งที่ปรึกษาจากกระทรวงสาธารณสุขด้วย
อกจากนี้ยังจัดเตรียมโถงพักญาติห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อป้องกันเชื้อ
หอพักผู้ป่วยที่รองรับได้สามสิบคน
แล้วก็จัดไว้สิบสามเตียงเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดโปร่ง
นายแพทย์ทงชัยบอกว่าอาหารที่จะให้เด็กกรณีที่อดอาหารมาแบบสิบวันอย่างนี้นะคุณเขียนมาสอน
หากให้รับประทานอาหารตามใจชอบเต็มที่อันนี้เสี่ยง
ใช่แต่บางทีคือทั้งสิบสามคนบอกหิวมากไงเหมือนที่นักดำน้ำไปเจอบอกโอ้โหหิวมาก

ลาบหมูไส้อัวอย่างนี้ยังไม่ได้นะ

คุณหมอบอกว่ามันเสี่ยงนะฮะต้องมันจะทำให้เกิดความผิดปกติส่งผลต่อร่างกายส่งผลต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายได้
โดยจะสลับกับการให้น้ำเกลือในช่วงสองชั่วโมงแรกพร้อมจำกัดปริมาณอาหารต้องค่อยๆให้ เพราะอาจมีผลกับการหลั่งอินซูลินในร่างกาย
อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนก็เป็นห่วงแล้วก็อยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงเรื่องสายตา
ใช่อยู่ในที่มืดโอ้โหเก้าวันกว่าพอออกมาข้างนอกเจอแสงเจออะไรแบบนี้ สายตาจะเป็นอะไรไหม
บางคนเห็นคลิปยังเป็นห่วงนะ ตอนไปเจอแล้วไฟฉายไปส่องจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ไฟฉายไปส่อง
เรื่องนี้นะครับทางคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าตามหลักการเวลาที่คนเราอยู่ในที่มืดน่ะม่านตามันจะปรับตัว
รูม่านตาจะขยายเต็มที่แล้วก็เริ่มเห็นลางๆเพื่อให้จอประสาทตารับภาพได้ ถ้าออกมาจากถ้ำแล้วนะฮะซึ่งเบื้องต้นร่างกายจะป้องกันตัวเองโดยการหลับตาอยู่แล้ว อื
ทีมแพทย์ก็ส่งข้อมูลให้ทีมช่วยเหลือแล้วเตรียมแว่นตาดำไว้ให้ใส่แล้ว ที่โรงพยาบาลห้องที่เตรียมไว้เนี่ยก็จะเป็นห้องแบบปิดม่านปิดไฟด้วยเพื่อลดความสว่างลง
เตรียมให้จักษุแพทย์ตรวจด้วย

จากสุแพทย์เขาบอกว่าจริงแล้วถ้าเทียบกันนะ
เวลาไปอยู่ในที่มืดเป็นเวลานาน

เหมือนแสงอาทิตย์แสงแดดเป็นเวลานานเนี่ยนะ

กว่าอยู่ในที่มืดแบบนานหลายวันนะ

แพทย์ก็ดูคลิปแล้วนะคลิปนี้คุณเขียนมาสอน ค่ะ

เนี่ยไปฉายอย่างนี้แล้วเขาตาเขาจะสู้แสงได้เหรอ

พบว่าเด็กก็แข็งแรงดีพูดคุยได้นั่งได้
แล้วก็ทราบว่าเด็กเขาก็มีไฟฉายติดตัวมาอยู่แล้ว
เชื่อว่าเขาก็ปรับตัวกับเรื่องของแสงในถ้ำได้พอสมควรอยู่แล้ว

เกี่ยวกับเรื่องของการขาดน้ำกับเรื่องความดันโลหิตเป็นหลักนะฮะ
ที่จะดูแลน้องๆได้ได้อย่างดีนะครับก็รอแต่ว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายน้องๆออกมาได้เมื่อไหร่อาจจะมีการได้รับเชื้อจากจากสัตว์ที่อยู่ในถ้ำมานะครับเราก็ขอแยกไว้ชั่วคราวนะครับ โดยหลักการก็ พอมาถึงเราคงจะตรวจเลือดแล้วก็รีบส่งนะครับไปตรวจ
ซึ่งตรงนี้เราได้ประสานกับทางทางส่วนกลางนะครับที่จะตรวจให้คิดว่าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมีข้อมูลว่ามีการติดเชื้อใดหรือไม่
นะครับเพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเราก็ขออนุญาตที่จะ แยกไว้ก่อน
ครับแล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปเยี่ยมได้
ในถ้ำก็คงมี หลักๆที่เราพูดกันบ่อยๆก็จะเป็นค้างคาว
จริงๆก็ยังมี สัตว์อีกหลายชนิดนะครับ ตัวแมลงต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามากัด
แล้วก็ทำให้เกิดแผลและมีเชื้อเข้าไป
ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับการตรวจร่างกายครับ
ผมคิดว่าถ้าน้องมาถึงเราก็จะตรวจโดยละเอียดนะครับ
พวกนี้ในบางสัตว์บางชนิดพอกัดแล้วจะมีลักษณะของแผล
ที่เราพอจะบอกได้ว่าเป็นเชื้อตัวใด
นะครับก็ก็จะช่วยเราในการวินิจฉัย
นะครับแล้วก็ให้ทานน้ำเกลือ น้ำเกลือบวกกับน้ำตาลนิดหน่อย
หลังจากนั้นอีกสองชั่วโมงก็ให้ อาจจะใช้คำว่าอาหารทางการแพทย์นะครับ
บางคนจะเรียกว่านมแต่จริงๆมันไม่ใช่นมสดที่เราซื้อในในท้องตลาดนะครับ
มันจะเป็นอาหารที่มี คือองค์ประกอบใช้นมเป็นตัวตัวเริ่ม
แต่ว่าก็จะมีสารอาหารอื่นครบนะครับ
แล้วก็มีสารที่เราคิดว่า ในคนที่อดอาหารมาจะขาดนะครับ
แล้วก็ให้สลับกันนะครับระหว่างน้ำเกลือกับกับอาหารทางการแพทย์
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก
ส่วนที่บริเวณห้องฉุกเฉินนะฮะของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมเตียงผู้ป่วยฉุกเฉินเอาไว้สิบสามเตียงอยู่ด้านหน้าห้องเลยนะ
คือพอเดินทางมาถึงโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเคลื่อนย้ายได้ทันทีเลยนะครับ
ลำเลียงทั้งสิบสามคนหากพบแล้วก็นำตัวออกจากถ้ำหลวงได้ทั้งหมด
จะถูกนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับมาลงที่ฝูงบินสี่หนึ่งหกกองทัพอากาศ
ซึ่งจากการที่ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจนะครับพบว่าตอนนี้
ทหารได้ซักซ้อมจุดจอดเฮลิคอปเตอร์เอาไว้แล้วนะครับ
ขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็วางจุดติดตั้งไฟส่องสว่างช่วงกลางคืน
เอาไว้ทั้งหมดหกจุดด้วยกันเผื่อจะมาตอนกลางคืนสำหรับจุดลงของฮอนะครับ
โดยจุดจอดอยู่ห่างจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
คือพอลงฮอปุ๊บรถพยาบาลเขาก็มารอรับไปแค่สองนาทีก็ถึงโรงพยาบาล